ต้องบอกว่าใกล้จะมีข่าวดีเต็มทนแล้วล่ะค่ะ
แต่ล่าสุดเห็นทีคิมต้องยอมสยบแล้วล่ะค่ะ

คือนางเอกตัวแม่ที่ว่าเนี่ยค่ะก็คือพี่แอนทองประสม
ค่ะภาพนี้นะคะหมากโพสต์เอาไว้เองเลยค่ะ
แคปชั่นแซวว่าช่วงนี้เขาอินกับเด็กนะนะคะ

ส่วนหนุ่มหมากก็รีบออกตัวกับหวานใจนะคะ

ขอหนึ่งวันนะจ๊ะนะจ๊ะน้องจ๊ะ

มองเหมือนแบบเย้ยคิมอะ

อะไหนเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะนี่
แคปชั่นบอกแบบนั้นไปอีกนะคะ
ซึ่งนะคะบอกเลยว่าดินเนอร์มื้อนี้ค่ะ

ภาพนี้เลยนะนี่กอดไปเลยนะคะ

ส่วนคิมก็อะไรเนี่ยนะคะ

พี่เอบอกแบบนั้นนะคุณผู้ชมนะคะ
บอกว่าเปลืองเนื้อเปลืองตัวนิดนึงนะคิม

แต่ดูหน้าของน้องคิมนั้นนะคะ

ดิฉันลงรูปกับน้องหมากรูปนี้

คิมเบอร์รี่ก็เข้ามากดไลค์นะคะรูปนี้

นี่ก็ใกล้ชิดเหมือนพี่แอนเลยนะ
นอกจากพี่แอนจะซบแล้ว
แจ๊กกะลีนยังซบหมากปริญอีกเหรอ?

ใช่หลักฐานคือตรงนี้นะคะ

คิมเบอร์รี่เธอก็ไม่ยอมเลย อ่ายังไง

ใกล้กับหมากเลยค่ะตรงนี้นะคะ

เขาไม่ได้ตบไลค์อย่างนี้หรือเปล่า

ฝากตัว เฮ้ยฝากไว้ทำไม

ไปอยู่แล้วแหละกดไลค์แสดงตัวนิดนึง

ค่ะแต่ยินดีนะ คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวไปต่ออีกคู่